ปฏิบัติการเมื่อวานนี้เป็นวันที่สองนะครับ
กับการ ค้นหากำลังพลผู้สูญหายจากเหตุเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านแถลงข่าวความคืบหน้าการค้นหากำลังพลผู้สูญหาย
จากเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
รวมถึงประเด็น ประเด็นที่สังคมคาใจ
ญาติพี่น้องกำลังพลคาใจคือเสื้อชูชีพว่ายังไง

พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทหารเรือ
แถลงข่าวช่วงห้าโมงเย็นของเมื่อวานนี้ถึงความคืบหน้า
ภารกิจการค้นหาผู้สูญหายวันที่สอง
เจ้าหน้าที่พบผู้ประสบภัยทั้งหมดคุณผู้ชมรวมแล้วนะ
รวมเมื่อคืนด้วยรวมหมดแล้วเจ็ดนายครับ
เสียชีวิตหกนายครับ
รอดชีวิตหนึ่งนายครับ
ยังเหลือผู้สูญหายอีก ยี่สิบสาม ราย
นี่มันล่วงเลยมากี่ชั่วโมงแล้ว
จากวันอังคารขออภัยจากวันอาทิตย์ที่สิบแปดธันวาคม
ก็นี่ ก็ห้าสิบกว่าชั่วโมงแล้ว อะ การใน ช่วงเริ่มเริ่ม ครับ ครับ
ส่วนการสอบสวนสาเหตุเบื้องต้น
เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยเจอคลื่นลมแรงครับ
น้ำมันซัดเข้าที่หัวเรือ
แล้วก็ในเรือเนี่ยมีน้ำเข้ามาในปริมาณมาก
ทำให้เกิดความเสียหายกับระบบเครื่องไฟฟ้า
ระบบเครื่องจักรของ ของเรือที่จะช่วยเรือเนี่ย
มันไม่สามารถบังคับเรือได้ครับ
สุดท้ายท่านบอกว่าน้ำเข้าท่วมเครื่องไฟฟ้าจนไฟดับทั้งหมด
แล้วก็เรือเริ่มเอียงเริ่มเอียงเริ่มจากท้ายเรือก่อนจมลงจมลงจมลงใต้น้ำ
จังหวะนั้นบนเรือเกิดความชุนละมุนครับกำลังพลบางส่วน

ท่านพูดเองนะท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะ
ไม่มีเสื้อชูชีพต้องขึ้นแพร่ชูชีพซึ่งแพร่ดังกล่าวบรรจุกำลังพลได้
คนมีทั้งหมดหกแพร่บางส่วนสวมเสื้อชูชีพ
ก็ถูกคลื่นเนี่ยซัดไปลอยคออยู่กลางทะเล กระทั่งเรือหลวงกระบุรี
ที่ไปด้วยกันที่ไปเทียบท่าแล้วออกมาช่วยครับ
เรือลากจูงเรือสินค้าหลายลำเข้ามาช่วยเหลือได้บางส่วน
ส่วนประเด็นที่สังคมคาใจญาติญาติเขาคาใจคือ
บนเรือหลวงเนี่ยมีเสื้อชูชีพเพียงพอสำหรับกำลังพลหรือไม่
พลเรือเอกเชิงชาย ท่านยอมรับว่า
เสื้อชูชีพไม่เพียงพอต่อกำลังพล
ซึ่งการมีเสื้อชูชีพ
ผมไม่อยากอ่านคำนี้เลยไปฟังเสียงท่านผบดีกว่า สุโขทัยเนี่ยทราบปัญหานี้ดี เพราะว่า
ใน๗๕คนแรกเนี่ย๑๘คน
พยายามที่จะนำอุปกรณ์ แล้วก็สิ่งที่สามารถช่วยชีวิตได้เนี่ยมาให้กับกำลังพลที่มีเสื้อชูชีพใน สามสิบ คนที่ไม่
เนี่ยปรากฏว่า ช่วยชีวิตได้ ในในในเจ็ดสิบห้าคนแรกเนี่ย สิบแปดคน ยังมีผู้สูญหายอยู่สิบสองคนเพราะฉะนั้นการมีเสื้อชูชีพไม่ได้หมายความว่าทุกคน
จะจะ สามารถจะ
พูดง่ายรอดชีวิตแล้วก็รับการช่วยเหลือขึ้นมาบนเรือนะครับ
เพราะเขายังมีมาตรการในการช่วยเหลือเขามีการกำหนดว่า
ก็มีการกำหนดว่าใครจะขึ้นแพร่ชีพก่อน
พลเรือเอกเชิงชายยืนยันว่า
หลังจากนี้จะต้องสอบสวนข้อที่จริงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทั้งสาเหตุที่เรืออับปาง

ยืนยันว่ากองทัพเรือจะไม่ปกปิด
แต่ท่านก็บอกตรงว่ายอมรับเนี่ย

มันมีบางเรื่องมันเป็นความลับทางราชการ
ก็จะเปิดเผยไม่ได้ครับ

ตอนนี้เนี่ยอย่างที่เมื่อสักครู่ได้รายงานไปเมื่อวาน

แต่ว่ารอดในเจ็ดเนี่ยรอดหนึ่ง

ดังนั้นค่ะล่าสุดนะตอนนี้ที่ยืนยันนะคะ

รายชื่อต่อไปนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ก็คือเรือโทสามารถแก้วผลึกนะคะ
แล้วก็สองพันจ่าเอกอัสตาแก้วสุพรรณ
พันจ่าเอกอำนาจพิมพี
คือจ่าเอกจักรพงศ์พูลผล
คือพลทหารอัครเดชโพบัตร

ขวามือสุดที่ยังไม่มีรูปเนี่ย
อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ ครับ
ทีนี้กำลังพลที่ศูนย์หายเนี่ย

ตอนนี้ยังมีกำลังพลที่ศูนย์หาย
ต้องเร่งค้นหาอยู่อีกยี่สิบสามนายนะคะ

จริงอันนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวนะคะ

ถึงด้วยนี่ค่ะอยู่หน้าจอ

เป็นต้นเรือหลวงสุโขทัย
ซึ่งต้นเรือพลับเนี่ย

ซึ่งท่านเป็นอดีตรองปลัดกลาโหม

ผู้บัญชาการทหารเรือนะคะ ทีนี้เพื่อนๆเนี่ยก็มีการโพสต์ Facebook ถึงต้นเรือพลับด้วย มีเพื่อนคนหนึ่งค่ะ โพสต์ ใช้ชื่อกฤษดาศรีปริยุทธ์เนี่ยนะคะ
จริงโพสต์ยาวเลยนะเพราะว่าเขาโพสต์เป็นรูปเนี่ยค่ะ
เราให้ดูเป็นช่วงหนึ่งเนี่ยนะคะถึงพลับเพื่อนรัก
แล้วก็บอกว่าเรื่องราวที่มึงทำในทะเลเนี่ยกูขออนุญาตเล่า
เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้ก่อนนะทุกข้อมูลทุกคำบอกเล่าจากกำลังพลเรือ
คือต้นเรือพลับเนี่ยนำพวกเราตั้งแต่เรือยังเอียงมาก
ทุกคนอยู่ในความหวาดกลัวให้เตรียมพร้อม
พอจังหวะที่ทุกคนลงในน้ำแล้วเนี่ย
ทางต้นเรือก็มีการสั่งการให้พวกเราว่ายน้ำเป็นกลุ่มไป

โดยที่ต้นเรือพลับเองเนี่ยก็ลากลากพาจ่าตรีที่ไม่มีชูชีพไปด้วย
แล้วก็ยังตะโกนสั่งให้ทุกคนขึ้นเรือไปอยู่ตลอดเวลาเลย
พวกเราส่วนมากขึ้นเรือได้

มึงทำหน้าที่ในตำแหน่งที่มึงรักในเรือของเรา
ต้นเรือสุโขทัยทำได้ดีเยี่ยมทำหน้าที่ผู้บังคับบัญชาได้ดีเยี่ยม
ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ได้ดีเยี่ยมแล้วก็สมศักดิ์ศรีของพวกเรา
ข้อความที่เขาบรรยายเนี่ยคือเขาเขียนช่วงท้ายด้วยนะ
บอกว่าแค่สามสิบชั่วโมงเองกูรู้ว่ามึงไหว
เราออกรบกันมา ยี่สิบเอ็ด วันติดกันไม่หลับไม่นอนเรายังผ่านมาแล้วเลย
เรื่องเล่ามือเยอะแล้วเพื่อนมึงรีบกลับมาหากู
แล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้พวกกูฟังด้วยตัวเองนะ
กูรู้ยังมีอีกเยอะที่กูยังไม่ได้เล่า
มึงกำลังลอยช่วยเด็กอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ใช่ไหม
มึงเป็นคนแบบนั้นน่ะมึงไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลัง
อดทนนะมึงพวกเราไปหามึงแล้ว
แล้วก็เป็นภาพที่แบบถ่ายคู่กันกับเพื่อนนะคะ
แล้วก็มีลงท้ายแฮชแท็กว่า

แฮชแท็กมึงแข็งแกร่งเสมอมา
คุณผู้ชมเชื่อไหมโพสต์นี้นะ
คนแชร์กันแบบเกือบหมื่นนะคะ
แล้ว สามพัน กว่าข้อความทุกคนไปส่งกำลังใจ
แล้วก็ขอให้ต้นเรือพลับคนนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอ

เรื่องของปฏิบัติการค้นหา
แล้วก็เรื่องของการอับปางของเรือหลวงสุโขทัย ครับ

สัญญากับเราได้ไหมว่าเดี๋ยวจะดูยาวไปจนถึงข่าวเช้าหัวเขียว
เดี๋ยวอันนั้นจะเป็นจะเป็นชุดใหญ่ ที่มีทั้งหมดรวบรวมอยู่ อืม

เมื่อสักครู่ที่ พี่เบิร์ตเล่าให้ฟังเรื่องของท่านผบทรเรื่องของเสื้อชูชีพ เราต้องตาม

เป็นเพจที่มักจะให้ความรู้เกี่ยวกับกองทัพ เกี่ยวกับทหาร แล้วก็ยุทธวิธีต่างๆนะฮะ อ่า ครับครับ